คุณผู้ชมว่าคนถามกันเยอะนะคะว่าความคืบหน้าเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยไปถึงไหนแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลร่างที่เจอ

หรือเอกสารแผ่นนี้
เพราะมันมีเอกสารหลุดว่อนโซเชียลเลยค่ะว่า
การซ่อมแซมเรือหลวงสุโขทัยมันไม่ได้มาตรฐาน
นี่หรือเปล่าคือสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้
คุณผู้ชมลองดูเอกสารนี้ก่อนนะคะมันถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะ
เรื่องการซ่อมทำตัวเรือใต้แนวน้ำเรือหลวงสุโขทัย
เขาอ้างบอกว่ามีการใช้แผ่นเหล็กที่ซ่อมบำรุงเรือหลวงสุโขทัยปี สองพันห้าร้อย
เคยมีปัญหาไม่ผ่านมาตรฐานกองควบคุมคุณภาพการต่อเรือ
เพราะว่าการซ่อมแผ่นเหล็กตัวเรือเป็นการแก้ไขงานที่ไม่ผ่านเกณฑ์
แล้วก็มีการนำเรือออกอู่แห้งโดยบริษัทส่งมอบเรือให้กับราชการ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกหนึ่ง
ขั้นตอนการซ่อมทำตัวเรือเนี่ยก็นำตัวเรือตรวจสอบในอู่แห้งคานยกเรือตรวจสอบการชำรุดวัดความหนาตัวเรือ
กำหนดพื้นที่และจัดหาวัสดุซ่อมที่ได้มาตรฐาน ตรวจสอบคุณภาพของงานซ่อม ทดสอบและทดลองก่อนส่งมอบ
เรื่องนี้หลายคนอยากฟังคำชี้แจงมากเพราะแน่นอนคนติดตามกันมาข้ามปีเหมือนกันสำหรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ค่ะ
พลเรือเอกปกครองมนทัศน์พลินโฆษกกองทัพเรือออกมายืนยันเลยนะคะว่าข้อมูลที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลตอนนี้คือข้อมูลที่คลาดเคลื่อนค่ะ
จากการตรวจสอบกับกรมอู่ทหารเรือบอกว่า
ข้อมูลในเอกสารนี้เป็นข้อมูลการวัดความหนาแผ่นเหล็กตัวเรือของเรือหลวงสุโขทัย
จะได้รู้ว่าสภาพแผ่นเหล็กตัวเรือทั้งหมดเป็นยังไง
ซึ่งแผ่นเหล็กบางจุดมันมีความหนาลดลงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความหนาเดิม
จุดก็เลยต้องตัดเปลี่ยนแผ่นเหล็กตัวเรือที่มีการชำรุด
โดยบรรจุแผ่นเหล็กใหม่ที่มีคุณภาพสูงเข้าไปแทน
หลังการซ่อมก็มีการตรวจสอบแนวเชื่อมตามมาตรฐานคุณภาพ
ของกรมอู่ทหารเรือก่อนการทดลองเรือในทะเลจริง

ให้กับกองเรือยุทธการ ยี่สิบแปด มกราคมปี หกสี่ นะคะ

แล้วก็ปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายอย่างดี
ยืนยันว่ากรมอู่ทหารเรือเป็นหน่วยงานที่มีมาตรฐานค่ะ
และเชี่ยวชาญในการซ่อมสร้างเรือของกองทัพเรือ
ผลงานการซ่อมเรือและสร้างเรือมามากมายแล้ว
เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนที่เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้เนี่ย

ใช่ค่ะที่เขาระบุเฉยว่ามันมีจุดที่ความหนามันลดลง
เขาเจอว่ามีสิบสามจุดเขาก็เปลี่ยนเอาแผ่นที่มันได้คุณภาพเข้าไปแทน
คือไม่ใช่เอกสารปลอมนะฮะเป็นเอกสารจริงแต่ของปีหก๑
ใช่และซ่อมเสร็จแล้วด้วยถูกเมื่อปีหกสี่ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านของครอบครัวผู้สูญเสียและครอบครัวผู้สูญหายนะคะ
จ่าเจมส์เนี่ยเป็นกำลังพลหนึ่งในห้าที่สูญหาย
รอการกลับมาของลูกชายค่ะ แล้วก็เขียนบอกว่าเมื่อไหร่เราจะก้าวข้ามเหตุการณ์นี้ไปได้
มันกระทบความรู้สึกจิตใจอย่างรุนแรงแม่ร้องไห้ตลอดพ่อก็ซึมพ่อก็แอบร้องไห้
กับแม่โทรวีดีโอคอลคุยกันทุกวันแล้วนี่มันขาดหายไปแม่ก็ใจสลาย
พรุ่งนี้ครอบครัวจาตรีโสพลจะเดินทางไปติดตามการค้นหาที่จังหวัดชลบุรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนครอบครัวหมอแชมป์นะคะก็มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมมีพระราชทานเพลิงศพ
วันนี้มีการทำพิธีลอยอังคารนะคะ ก็เป็นการโพสต์คลิปพิธีลอยอังคารจากคุณมิ้นท์ค่ะ
ถือว่าจัดขึ้นอย่างสมเกียรติหน้าดัดฟ้าเรือหลวงนเรศวรนะคะ
นำอัฐิลอยลงสู่ท้องทะเลวนเรือในทะเลสามรอบ
นำดอกกุหลับสีแดงมาร่วมไว้อาลัยเพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณ
และเขียนข้อความ ห้า มกราคม
ได้เวลาเทวดากลับสวรรค์ชั่วนิรันดิ์
ไปสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขบนนั้นนะพี่แชมป์
ดูแลเพื่อนพี่น้องเรือหลวงสุโขทัยและคนอื่นด้วยนะ

สัญญากับแม่แล้วว่าจะดูแลกันตลอดไป
ส่วนความคืบหน้าเรื่องการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ล่าสุดยังไม่พบทั้งห้านายที่ศูนย์หายนะคะ
แต่กองทัพเรือเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาจะยังคงค้นหาต่อไปจนกว่าจะเจอทั้งห้านาย
ส่วนเรื่องการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลร่างที่เจอวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ย
ผลออกแล้วตอนนี้ก็คือรอแค่กองทัพเรือแถลง
เบื้องต้นบิ๊กโจ๊กออกมาบอกว่าน่าจะใช้ต้นเรือพลับ
คือถ้าเอาจริงแล้วคือยังมีหกรายชื่อของกำลังพลที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
โดยแน่คือห้านายยังอยู่ที่ทะเล
และอีกหนึ่งนายยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ใช่ค่ะ